นาฬิกาสิบสองนาทีข่าวเย็นไทยรัฐครับ
คุณผู้ชมเคยถูกคุณครูทำโทษด้วยการลุกนั่งแทงปลาไหลหรือสก๊อตจัมป์อะไรประมาณนี้ไหมฮะ
คือถ้าโดนหลายทีหลายครั้งเนี่ยโอ้โหหน้าขาเนี่ยมันจะเจ็บและอักเสบ
น้องคนนี้โดนสองร้อยครั้ง

กล้ามเนื้อขาอักเสบแล้วติดเชื้อครับโอ้ติดเชื้อได้ยังไงนะครับ
แต่เกิดขึ้นจริงแล้วผู้ปกครองพานักเรียนมสามเป็นลูกชายนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดกาญจนบุรีเอ๊ะทำไมเป็นแผลถ้าลุกนั่ง

บอกว่าถูกครูผู้หญิงสั่งลงโทษด้วยการลุกนั่งสองร้อยครั้ง
กล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็ติดเชื้อครับตอนนี้
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับน้องเอเล่าบอกสิบห้ากรกฎาคม

ที่โดนทางสั่งลุกนั่งเนี่ยโดดเรียนไปคาบนึง
ถูกครูสั่งทำโทษลุกนั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง

เธอทำแบบลุกไม่สุดนั่งไม่สุดครูเพิ่มอีกนะครับ
ทีละห้าครั้งสิบครั้งรวมทั้งหมดในสองร้อย
วันถัดมาปวดขามีไข้ครับนะครับ
แม่พาไปโรงพยาบาลเหล่าขวัญหมอบอกกล้ามเนื้ออักเสบแล้วติดเชื้อด้วยนะ

ผ่านไปเจ็ดวันไม่ดีขึ้นไปคลินิก
คลินิกให้ยามากินไม่ดีขึ้นกลับไปโรงพยาบาลลาวขวัญอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ดีขึ้นอีกคราวนี้โรงพยาบาลเลาขวัญส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ไปถึงคุณหมอบอกต้องผ่าตัดนะโอ้โหถึงขั้นผ่าตัดเลยเหรอนะครับ
หมอบอกข้างในมันมีน้ำเหลืองน่ะนะฮะ
แล้วต้องอยู่โรงพยาบาลอีกสามวันนะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่
คือว่าวันนั้นผมไม่ได้เข้าเรียนเขาหนึ่งคาบคือหนึ่งชั่วโมงครับ
แล้วผมเรียนกับเขาอาทิตย์ต่ออาทิตย์ และอีกอาทิตย์หนึ่งผมเข้าเรียนเขา
แล้วเขาก็ให้ผมลุกนั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง แต่ว่าผมขึ้นไม่สุดลงไม่สุดอย่างเงี้ยครับ
เขาก็เลยเพิ่มขึ้นทีละห้าทีละสิบทีละสิบอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณสองร้อย
หลังจากเสร็จแล้วมันเป็นยังไงต่อ
ก็เวลากลับบ้านไปผมก็ปวดขาครับแล้วก็มีไข้ครับซื้อยามานวดให้ครับ
คิดว่ามันแบบแค่เมื่อยอะไรอย่างนี้ครับวันต่อมาพ่อกับแม่เข้าไปที่ครู
แล้วก็พาไปหาหมอครับเขาบอกว่าแผลติดเชื้อข้างในอักเสบ
ขณะที่แม่ของน้องเอเนี่ยเล่าบอกว่าตอนที่น้องเข้าโรงพยาบาลนะ
โอ้โหทั้งเธอกับสามีก็ไม่ได้ทำงานเนี่ยต้องหยุดมาดูแลลูกนะ ครับ ค่ะ
ขาดรายได้ไปสองเดือนนะ ตอนแรกนะครับพ่อขอค่าเยียวยาไป สองแสนห้าหมื่น บาท
ครูบอกมีสองหมื่นก็เลยพ่อไม่ตกไม่ตกลง ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนัดคุณครูมาคุยกับครอบครัวอีกครั้ง
พ่อลดให้แสนนึงนะเหลือแสนห้าหมื่นครูบอกมีแค่สามหมื่น
ล่าสุดนะครับนายอนันต์ศักดิ์ภูพลผันท่านผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษากาญจนบุรี
ไปที่โรงเรียนครับไปสอบถามข้อที่จริงกับท่านผู้อำนวยการ
แล้วก็ครูที่สั่งลงโทษเด็กนะครับ
แล้วก็ไปพบครอบครัวของน้องนะครับไปเยี่ยมให้กำลังใจ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ